คุณผู้ชมเมื่อวานน้ำแข็งเล่าข่าวที่กระบะเนี่ยมาชนเด็กสี่ขวบ
แล้วตอนนี้อาการน้องสาหัสน้องหัวใจหยุดเต้นไปด้วยนะ
แล้วปั๊มหัวใจขึ้นมาจะขอย้ายโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์
แต่ว่าโรงพยาบาลก็บอกว่าเตียงเต็มทีนี้เมื่อวานแม่เป็นคนบอกว่าลูกแม่นั่งเล่นอยู่เฉย
ยังไม่ทันก้าวขาจะข้ามเลยแต่วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูค่ะจังหวะนี้
เนี่ยเป็นจังหวะที่ลูกออกตัวจะข้ามไงคือจริงน้องไม่ได้นั่งเล่นอยู่เฉยนะ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วตอนนี้ค่ะดูสิโอ้โห คือคนตรงนั้นเนี่ยก็ต้องไปอุ้มน้องขึ้นมา
นี่น้องโดนชนไปแล้วนะคุณผู้ชมน้องข้าวโอ๊ตเนี่ยค่ะ กระบะล่ะจอดเหรอไม่มีเขาไปเลยอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาที่ผ่านมา ตรงนี้คือถนนเลียบคลองปลายคลองขุนศรีนะคะ
ที่ไซน้อยของนนทบุรีพ่อกับแม่ของน้องข้าวโอ๊ตบอกว่าโหย สภาพลูกอะเลือดอาบทั้งตัวเลยนะตอนนั้นน่ะ
มีแผลตรงหน้าผากกระโหลกศีรษะแตกแขนซ้ายหักสองท่อนซี่โครงหักปอดฉีก
ลูกอาการหนักมากอะค่ะ หัวใจน้องหยุดเต้นไปแล้วด้วยซ้ำจนดูสิเนี่ย ครับ
หมอต้องปั๊มหัวใจจนน้องมีสัญญาณชีพกลับมาแต่ต้องย้ายโรงพยาบาลแล้วแหละ
ให้มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมกว่านี้ประสานไปกี่โรงพยาบาล
กี่โรงพยาบาลคุณแม่ต้องรอคิวนะ
หมอต้องเจาะปอดระบายเลือดออกนะแล้วก็ต้องตรวจ
น้องอยู่ได้ทุกวันนี้แม่บอกว่าลูกแม่อยู่ได้ด้วยยา
แล้วต้องใช้ยานอนหลับตลอดน้องมีอาการหัวใจเต้นเร็วผิดปกติด้วยค่ะ
ขอขอให้สู้เข้าโอ๊ตสู้ไปกับแม่นะ
แม่บอกว่าแม่ต้องตะโกนเรียกชื่อลูกทุกวัน

ส่วนเรื่องคดีเนี่ยมันยังไม่คืบหน้า
แล้วเขาไม่จอดดูไม่จอดดูสักนิดต่อให้วันนั้น
คุณจะตกใจคุณจะอะไรคุณจะเมาหรืออะไร
วันรุ่งขึ้นครูมาติดต่อเรามาถามเราสักนิดก็ยังดี
แต่นี่คุณหายไปเลยคุณไม่อะไรเลย
แล้วน้องเจ็บหนักน้องเจ็บเยอะขึ้นทุกวันนะคะ
จนเมื่อคืนน้องแบบว่าคือน้องหยุดหายใจไปแล้ว

แต่หนูไม่รู้ว่าลูกแม่จะสู้ได้แค่ไหน
ก็แค่อยากให้เขาออกมารับผิดชอบบ้าง

คือถ้าเด็กสี่ขวบเนี่ยนะ ต้องจับ ต้องจับ มือไว้ ตลอดเลยอืม ไม่จับก็อุ้ม

ใช่แล้วบางคนอาจจะบอกว่าเด็กสี่ขวบตัวใหญ่แล้วหนัก

ก็ยังอยู่ระหว่างการตามหาคลิป

อยากได้คลิปมาแล้วจะได้ตามคนขับกระบะคันนี้
เพราะว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ากระบะน่าจะใช้ความเร็วแบบ
สองเลนแบบนี้ค่ะเอออะนี่ขนาดพลเมืองดีพยายามขี่ตามไป
ไปดูทะเบียนรถแต่ก็ขี่ตามไม่ทันเพราะกระบะไปเร็วมาก
ฝากเจ้าหน้าที่นะคะขอให้ได้กล้องวงจรปิดในจุดอื่นมา

ดูข่าวนี้แล้วอย่าให้มันผ่านไป

มีเด็กเล็กบ้านอยู่ติดถนนแบบก้าวออกจากบ้านแล้วถึงถนนเลยนะครับ
ท่านพึงสังวร พึงระมัดระวัง
ส่วนรถชุมชนซอยเล็กจะตายรถแล่นสวนกันจะขับเร็วอะไรกันนักกันหนา
นี่คือเราได้สิ่งนี้สองสิ่งนี้จากข่าวนี้ครับ